ร้องได้ให้ล้าน ร้อง
สนับ

Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
บ่ายโมงตรงนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะครับ
วันนี้เปิดทีวีของท่านขึ้นมานะครับ
เห็นกราฟิกรายการแปลกใหม่เปลี่ยนไปใหม่
ใจผิดว่าเป็นรายการอื่นนะฮะ
ใจเย็นค่ะยังอยู่คงเดิมนะคะ
เพราะเรายังคงเป็นรายการนะครับที่มีเงินรางวัล
ให้คุณเอาไปแก้ปัญหาชีวิตของคุณสูงสุดถึง

บอกก่อนเลยว่ารายการยังคงเดิม
แต่ว่าเพิ่มเติมมีชื่อนามสกุลเพิ่มเติมนิดหน่อย

ก็คือแต่แรกนะครับเราเป็นรายการ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง
แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็น ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง สู้ชีวิต สู้ชีวิต สู้ชีวิตตอนก่อนเราแจกเพลงแรก เท่าไหร่ ครับ เพลงแรกนะครับแต่ก่อนเราเริ่มที่ ห้าพัน บาท ตอนนี้เพลงที่หนึ่งนะครับ
ร้องได้รับไปเลยนะฮะหนึ่งหมื่นบาท ตอนนี้นะครับก็มาถึง

สู้ชีวิตกับเรานะครับเธอคนนี้นะ
ครับเขามีฉายาว่าสาว

สิบสอง ปี ปัจจุบันทำอาชีพตัวแทนประกันชีวิต อยู่กรุงเทพมหานครค่ะ ครอบครัวของหนู
ก็มีกันอยู่ห้าคนค่ะมีพ่อมีแม่มีพี่ชายมีน้องชายแล้วก็มีหนู
แม่เนี่ยเป็นช่างตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะพ่อเป็นเซียนพระ พี่ชายเป็นตำรวจค่ะ
อยู่ที่ภาคใต้ค่ะก็อยู่ที่จังหวัดระนองแล้วก็น้องชายเป็นบาร์เทนเดอร์ค่ะ
แม่เป็นแม่ของน้ำขิงค่ะน้ำขิงเขาก็เป็นเด็กขยันตั้งแต่เด็กแล้ว
เขาหาเงินเองตั้งแต่อายุสิบเอ็ดค่ะ
ภูมิใจกับลูกสาวคนนี้มากตั้งแต่เล็กจนโตเขาก็เหมือนเป็นคนช่วยเหลือทั้งครอบครัวนะฮะ
เป็นเสาหลักมีรายได้เข้ามาสมัยเด็กๆไปรับจ้างเขา
ค้าขายล้างถ้วยล้างจานพวกขนมปังไก่ย่างอะไรพวกนี้ครับ
เขาเป็นคนที่มัธยัสถ์ตั้งแต่เด็กๆคือเก็บเงินในส่วนของเขาที่แม่เขา ให้ไปโรงเรียนอะไรแบบนี้
เขาก็จะเก็บยามที่ทางบ้านขาดเหลือเขาก็จะเอาเงินส่วนของเขาออกมาให้
รักลูกสงสารลูกฐานะที่เราเป็นผู้นำครอบครัว แต่ในชีวิตเรา ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ

บ้านหลังเนี้ยที่เราอยู่กันนี่ก็อายุเกือบสามสิบปีอะค่ะตัวบ้านเป็นบ้านไม้อะค่ะ
ซึ่งสะพานเนี้ยค่ะมันเป็นไม้แล้วมันวางทับกันไว้แบบ

มันเก่ามากมันตั้งแต่ก่อนหนูเกิดอีกสะพานตรงนี้นะคะ
ก็มีอยู่วันหนึ่งฝนตกหนักอย่างนี้แหละค่ะ

ก็เหยียบสะพานตรงนั้นแล้วแม่ก็ตกลงไป
พอเหยียบลงไปก็ลงไปทั้งขาเลย
อีกขาหนึ่งยังอยู่อยู่บนสะพานแต่อีกขามันล่วงไปแล้ว
พอเอาขาขึ้นมาเนี่ยเลือดไหลเต็มเลย
หนูก็เลยรู้สึกว่ามันไว้อย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ต้องหาเงินมาซ่อมแซมทำมันสักทีนึง
เพราะว่าไม่งั้นก็พ่อแม่ก็เจ็บตัวน้องก็เจ็บตัวอยู่อย่างนี้เรื่อย
ก็เงินอีกส่วนหนึ่งนะคะก็อยากจะเอามาดีดบ้านให้สูงขึ้นค่ะ
เพราะว่าบ้านเนี่ยจริงมันจะสร้างเป็นบ้านสองชั้น
แต่หนูไม่รู้ว่างบไม่พอหรืออะไรยังไง
มันก็เลยกลายเป็นบ้านแบบข้างล่างมันเป็นครึ่งชั้นนะคะ
บันไดบ้านตรงนี้นะคะไม้มันก็ผุหมดแล้วเพราะว่ามันหลายปีมาก

อีกจุดหนึ่งนะคะก็คือพื้นครัวตรงนี้ค่ะ
มันเหมือนคานไม้ข้างล่างอะค่ะมันหัก
บางทีแม่ยืนทำกับข้าวอยู่มันอาจจะเป็นอันตรายแม่ล่วงลงไปด้วยอย่างเงี้ย
ซึ่งงบประมาณที่จะต้องใช้อะค่ะมันก็จะต้องใช้ประมาณแสนห้าค่ะ
หนูก็เลยจะต้องแบบรีบหาเงินให้ได้ไวที่สุดอะค่ะเพื่อที่จะได้ซ่อมแซมมันตรงนี้
ถึงแม้ว่าทุกวันนี้บ้านจะทรุดโทรมไปแต่บ้านก็ยังเป็นที่เดียวที่หนูอยากจะอยู่ทุกๆวัน
แล้วก็อยากจะกลับมาทุกๆวันนะคะ
ก็คือเรื่องราวของเธอ มาพบกับเธอเลยดีกว่านะครับ
สาวน้อยเสียงหวานสู้งานสู้ชีวิตคุณน้ำขิงครับ
ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับ กลางนี้เลยครับ ตรงกลางนี้เลย สวัสดีค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต ทำงานแล้ว งานแรกที่ทำคืออะไรครับ ทำงานแล้วค่ะ
ก็ไปรับจ้างขายหมูปิ้งค่ะขายขนมปังปิ้งอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทำไมเราถึงรู้จักคิดว่าเราจะไปทำตรงนี้เพราะว่าอะไร?
คือหนูไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยอะค่ะ
แล้วไม่รู้สึกแย่เหรอแบบถ้าเป็นเด็กบางคนเขาจะรู้สึกว่าทำไมฉันต้องเกิดมาตรงนี้ทำไมฉันไม่ไปเกิดที่อื่นทำไมฉัน
ทำไมเราถึงเลือกที่จะไปขายของแทนที่จะคิดอย่างนั้น

ก็เลยออกไปขายของ

เคยไปเป็นพนักงานเซเว่นตอนอยู่มสี่ค่ะ
ก็เคยไปเป็นแดนเซอร์ด้วย ตอนนี้ก็เป็นนางเอกลิเกด้วยค่ะ แล้วก็เป็นตัวแทนประกันชีวิตด้วย แล้วก็ยังเรียนอยู่ด้วยค่ะ
แทนที่เราจะแบกเป้แล้วออกไปซอกหาการหางานทำทำไมเราไม่แบกเป้แล้วออกไปเที่ยวเตรอย่างที่วัยรุ่นส่วนใหญ่ที่เขาเป็นกันทำไมเราถึงไม่ทำแบบนั้น
คือออกไปเที่ยวอะค่ะมันได้ความสุขก็จริงนะ

ไม่เคยเลยค่ะก็เพื่อนไปนัดกันไปเที่ยวต่างจังหวัดคิงก็ไม่ได้ไปนัดกันไปแบบนั่งร้านชิลคิงก็ไม่ได้ไปขนาดอยู่โรงเรียนเย็นๆไปนั่งกินข้าวกับเพื่อนก็ยังไม่ได้ไปเลย แล้วเพื่อน
เขาเขารู้ไหมว่าเราจะต้องทำงานเพื่อ เพื่อนรู้ค่ะเพื่อนรู้ค่ะ เพื่อนก็เข้าใจบอกว่าทีหลังกูจะไม่ชวนมึงแล้วมึงก็ไม่ต้องไปหรอก แล้วเขาว่าไงมั่ง
เป็นช่วงชีวิตวัยรุ่นซึ่งมันไม่ได้มีกันบ่อยมันมีแค่
ครั้งเดียวนะฮะต่อคนมันมีครั้งเดียวผ่าน
มาแล้วก็ผ่านไปไม่เสียดายมันหรอครับ ไม่ค่ะหนูว่าพ่อแม่หนูก็มีแค่คนเดียวเหมือนกันพ่อแม่หนูคือหนูจะไปคบหากับเพื่อนจะไปเที่ยวกับเพื่อนเมื่อไหร่ก็ได้เพราะหนูยังมีเวลาอีกนานแต่พ่อแม่หนูจะอยู่ได้กี่ปี
แล้วเห็นเมื่อกี้บอกว่าทำมาหลายอย่างเล่นลิเกด้วย เล่นลิเกไปเล่นได้ยังไง ค่ะ คุณอาค่ะน้องสาวของคุณของพ่อค่ะก็คือเขาเป็นลิเกค่ะตอนนั้นเขาเรียนอยู่แล้วเพื่อนเขาชวนไปหัดโขนหัดลิเกอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยไปทีนี้เขาก็เป็นแล้วหนูก็เด็กๆก็ตามเขาไปหนูชอบแบบอย่างนี้อยู่แล้วอะไรที่มันได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยไปกับเขาทีนี้เห็นเขาเล่นลิเกแล้วเขาก็ได้ตังค์เขาออกไปร้องเพลงหน้าเวที
เดี๋ยวเธอแค่ไปกับเขาเฉยแล้วระหว่างที่เขาไปเล่นลิเกนั้นเธอก็แอบเห็น

มันมีรายได้ เล่นลิเกแล้วได้เงิน

พ่อคุณแม่ ตามมาเชียร์ด้วยนะครับอยู่ทางด้านล่างนี้นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ มา สวัสดี ขอถามนิดนึงเห็นคุณพ่อบอกว่า

บอกว่าเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยเหลือครอบครัวได้
คุณพ่อบอกว่าคุณพ่อไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพ

ทำไมคุณพ่อถึงเอ่ยคำนั้นออกมาฟังแล้วรู้สึกแบบ

ช่วงนั้นก็ทำหน้าที่การงานเกี่ยวกับ interior
มัณฑนากรศิลป์คือตกแต่งภายในอะไรแบบนี้ครับ
ทีนี้ช่วงเศรษฐกิจมันจะยุบมาก่อน
ก่อน สี่สิบนะนะประมาณนั้น
แล้วมันก็เกิดการว่าเก็บในส่วนของเราไม่ได้
ครอบครัวก็เริ่มเริ่มที่ว่าจะมีปัญหา

แล้วเราก็เกี่ยวกับสุขภาพเราด้วยพี่ อืม
เราอยู่กับเคมีอะพวกนี้มันจะมีพวกทินเนอร์แอลกอฮอล์
ทำมานานๆแล้วมันมีผลต่อสุขภาพเราก็คือ

นอกจากไม่ได้ตังค์ที่เราไปทำงานแล้วสุขภาพเราก็
ตัวเราก็จะไม่มีทางบ้านห่วงลูกห่วงภรร

ก็ช่วงนั้นเขาก็อยู่บ้านฮะอยู่บ้านยังเล็กๆกันอยู่นะเด็ก
เราก็สู้งานด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้
ตอนนั้นครอบครัวเราเกิดอะไรขึ้นบ้างคุณพ่อ
มันเกิดหลายอย่างครับพี่เกี่ยวกับหน้าที่การงานเราก็ต้องยุบยุบชาชาหยุดหยุด

ทีนี้สภาพคล่องในครอบครัวตอนนั้นก็ไม่ค่อยจะคล่อง

เห็นบ้านเนี่ยชำรุดซุดโทรมไปเยอะมาก

ลูกสาวนี่ เป็นไงฮะเห็นลูกสาวทำงานหลายอย่างเลย
สงสารพี่สงสารลูกมาก

ลูกก็พลิกตัวมาช่วยคุณพ่อทำงานอย่าง กระตันยู่ ใช
ส่วนคุณแม่เองก็บอกว่าต้องทำอาชีพเสริมทำอะไรคุณแม่ทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ก็ตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะทำอยู่กับเพื่อน
เย็บพวกถุงคุมชุดลิเกค่ะ ใส่เครื่องประดับใส่ ถุงคุมชุดผู้ชายชุดนางชุดพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าฮะ
แล้ววันนี้นะฮะน้องเข้ามาออกรายการเรานะครับเพื่อจะมาหานะครับเงินทุนนะครับเอาไปแก้ปัญหาชีวิต
ถามว่าถ้าเกิดวันนี้น้องน้ำขิงเนี่ยเขาทำไม่สำเร็จทำไม่ได้ คุณแม่จะบอกอะไรเขาครับ
ก็คือ ไม่เสียใจอะค่ะ ลูกทำได้แค่ไหนแค่นั้นคิดว่าเออ เอาให้เต็มที่เอาที่เท่าที่เขามีความสามารถจะไม่เสียใจนะถ้าเขาพลาดหรืออะไร
ถือว่าเขาเขาช่วยเรามาตลอดอยู่แล้ว เขาไม่เคยทอดทิ้งพ่อแม่เขาดูแลเราตลอดอยู่แล้วเป็นกำลังใจที่ดีให้พ่อแม่ค่ะ ครับ อ่า ครับ อืม
เรามีเงินรางวัลสูงสุดให้กับน้ำขิงนะครับวันนี้หนึ่งล้านบาท จะถามว่าน้ำขิงมารายการร้องได้ให้ล้านของเราน้ำขิง ต้องการเงิน เท่าไหร่ครับ
ต้องการเงิน แปดหมื่นบาทค่ะ
แปดหมื่นบาท เห็นตั้งเป้าไว้แสนห้าทำไมหนูเอาแค่แปดหมื่น
คือหนูคิดว่า แสนห้ามันเสี่ยงเกินไปค่ะเพราะฉะนั้นก็หนูเอาแค่แปดหมื่นแล้วเดี๋ยวอีกเจ็ดหมื่นหนูไปหาเอาข้างหน้าเองดีกว่าค่ะ
โทรเพลงที่หนึ่งกันเลยค่ะ
เพลงที่หนึ่งนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรมาเลยครับ
ฟังอินโทรไปแล้วน้ำขิง คิดว่ารู้จักเพลงนี้ไหมแล้วคิดว่าจะร้องได้หรือไม่ได้ครับ คือเพลงนี้เคยฟังค่ะ
แต่ว่าไม่ค่อยได้ร้องเท่าไหร่ ค่ะแต่คิดว่า ร้องได้ค่ะ
จะมีอยู่บางคำที่ไม่ค่อยแน่ใจ
น้ำขิงคะคำว่าร้องได้แต่ว่าจะมีอยู่บางคำนี่เท่ากับว่าที่นี่หนูร้องไม่ได้นะคะ
เพราะฉะนั้นหนูต้องทบทวนให้ดีนะคะถ้าไม่ชัวร์จริงหนูควรใช้ตัวช่วย
เพื่อจะช่วยคุณสู้ชีวิตมีตัวช่วยให้ทั้งหมดหกแผ่นป้าย
น้ำขิงสามารถเลือกได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งรายการ
จะใช้ทีเดียวหมดเลยหรือว่าจะใช้ทีละแผ่นหรือสองแผ่นก็ได้
สามารถเอามารวมกันได้
น้ำขิงจะ ใช้หรือไม่ใช้ครับ

คิดไกลลูกเอาตรงนี้ให้ผ่านก่อน

ตัวช่วยแผ่นที่สามของน้ำขิงนะครับในเพลงที่หนึ่งจะเป็นอะไร
ตัวช่วยแผ่นที่สามก็คือ
ตัวช่วยแผ่นที่สามของน้ำขิงคือร้องผิดได้หนึ่งคำ

พร้อมแล้วเพลงที่หนึ่งมูลค่า

สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง

เส้นห่วนหลวนชวนให้คงทำไม่ใคร
แสงนวลนวล
หรือเขาเรียกว่าแสงนีออ
ที่คนบ้านป่าคาดอน
เข้ามานอนเออลงแส
พบชายชาญ
ชวนด้วยเชิงเจ้าชู้
พาไปเที่ยวดู
แสงเลิศรู้มากแห่งเพล

เพลอจิตไม่คิดระแวง
สุดท้ายมาเจอสีแสง
ห้องตกแต่งโรงแรม
กลายเป็น แมงเมา
โง่เง่าทั่วไป
ที่เห็นแสงไฟ
นึกว่าเย็นชื่นแช่ม
แสงนีออน
สาดสะท้อนร่างสาวจ้าแจ่ม
ทั้งหมดหมดที่โรงแรม
แล้วเขาเลยเออลบหาย ฉัน
นอนคอย
คอยเขาก็ไม่มา
นอนกินน้ำตา
แสนเววา เหนื่อยเหงา
เจอแสงนวลอ่อนนีออนฉันอาย
ลาแล้วกรุงเทพใจร้าย
อยู่ก็อาย
แสง

เสียงดี เสียงดีจังเลย
เสียงแหมมีมนต์ต้องสะกด ทำอะไรก็ดีไปหมดเลย
ความกระตันยูของเขาเจิดจรัสและเรืองแสงมากค่ะตอนนี้ รู้สึกแบบ
เห็นคุณแม่เนี่ยมองลูกสาวนะคะ ภูมิใจแทนคุณแม่เนอะคุณแม่
ไม่รู้ว่าให้กินอะไรไปบ้างให้ทานรับประทานอะไรไปบ้างทำไมความกระตันยูถึงแรงกล้าแล้วมีความเพียรสูง
วันนี้เป๊กขอให้ความเพียนทั้งหมดที่น้องมี
ส่งผลให้น้องคว้าเงินไปได้ให้เยอะที่สุดนะคุณแม่
ก็มาดูกันว่าเพลงนี้เธอจะทำสำเร็จ
เธอจะเอาเงินไปแก้ปัญหาชีวิตของเธอได้ไหม

สำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
น้ำขิงร้องได้หรือว่าร้องผิด
เพลงที่หนึ่ง มูล
ค่าหนึ่งหมื่นบาท น้ำขิ
ร้อง น้ำขิง ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน